นี่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อยู่บนดอยนู้นห่างไกลเลยแหละ

อย่างชาวไทยภูเขาที่เขาอยู่บนดอยสูง
ฝนตกมาตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือครอบครัวของชาวไทยภูเขานะคะ
ลูกน้อยของเขาน่ะกำลังป่วยจะไปหาหมอ
แล้วโอ้โหการเนี่ยดูสิตัวเล็กเนี่ย
แปะแบบเจลลดไข้อยู่เลยค่ะ
เอาลูกขึ้นรถมาแบบนี้
แล้วล้อรถมันติดลมมันไปต่อไม่ได้

ขอความช่วยเหลือให้มาช่วยกันลากรถให้
อดีตนายกอบต ที่อำเภอฮอดเนี่ยนะคะนายจิรายุงอกงาม
บอกแบบนี้ตอนนี้ชาวบ้านอะชาวบ้านกิ่วสะแวงเนี่ยกำลังเดือดร้อนหนักเลยแหละเรื่องถนน
เพราะว่าอบตมีโครงการขยายถนน
แล้วถนนมันเป็นหลุมเป็นร่องลึกด้วยลื่นด้วย

บางคันนะมาถึงปั๊บก็ติดลมรถก็เสียหาย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอารถไถโอ้โหเอารถไถนานี่แหละ

ชาวบ้านเขาฝากบอกไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จะได้ลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แต่สิ่งสำคัญการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แบบระยะยาว

เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะเดือดร้อนค่ะ